คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็เรื่องพญานาคนะคะ
ก็ยังเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรเครื่องเรื่องที่แบบหลายคนเชื่อนะคะ
และหนึ่งในนั้นก็คือนางเอกวิกหมอชิดค่ะ
น้องการ์ตูนค่ะน้องการ์ตูนคนนี้เนี่ยคือเขาเล่นละครเรื่องสร้อยนาคี
แล้วปรากฏว่าเกิดเรื่องราวแปลกขึ้นจนเจ้าตัวต้องมาเนี่ยค่ะ

เป็นการรำวงสวงองค์ปู่พญานาคทั้งสององค์ค่ะที่คุ้มหน้าหน้าทองค่ะ
เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาที่เราไปทำข่าวเนี่ยคุณผู้ชม
น้องการ์ตูนเปิดใจเล่าให้พี่แจ๊กกะรีนฟังเนี่ยแหละค่ะว่าเมื่อก่อนไม่เคยเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
แต่พอได้เข้าวงการบันเทิงก็เริ่มมีคนพาไปไหว้ไปมูตามสถานที่ต่างก็ผู้จัดการนี่แหละค่ะ
ผู้จัดการคนเดียวกับคุณยูโรคุณเข้มหัสวีไงเขาพาไปบ่อยค่ะ
กระทั่งเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะจู่คืนหนึ่งการ์ตูนก็ฝันประหลาดค่ะ
ฝันเห็นพญานาคเลื้อยมาหาแล้วก็หยุดจ้องหน้าก่อนที่น้องการ์ตูนจะสะดุ้งตื่นค่ะ

พอช่วงบ่ายนะคะปรากฏว่าผู้จัดการโทรมาบอกข่าวดีบอกว่าการ์ตูนได้เล่นละครเรื่องสร้อยนาคี
ซึ่งเป็นละครเกี่ยวกับพญานาคโดยตรงค่ะ
หลังจากนั้นนะคะการ์ตูนก็ได้เดินทางไปไหว้ขอพ่อปู่นะคะที่ถ้ำนาคานาคีคือไปหมดอะที่เกี่ยวพญานาคพญานาคคุณผู้ชม
แล้วไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะพอละครใกล้ออนแอร์ก็คือจะออน ยี่สิบสาม กุมภานี้แล้ว
ก็มีคนโทรมาจ้างให้มาลำบวงสวงองค์พญานาคที่ลานนี่แหละค่ะลานคุ้มหน้านาค
คือจะว่าไม่คิดมันก็ต้องคิดนิดนึงนะมันโยงกันเนอะ
คืออยู่ดีก็คือแบบว่าเอาพูดตรงละครยังไม่ออนเลยคนยังไม่เห็น

ใช่นะคะและความบังเอิญแบบมันเป็นความปราบปลื้มใจนะคะ
ที่สำคัญตอนรำบวงสวงอยู่นั้นน้องการ์ตูนก็รำไปขอพรในใจไป
โดยขอให้ละครเรื่องสร้อยนาคีที่ตัวเองเล่นเรตติ้งปัง
เรตติ้งแรงสมใจด้วยค่ะ
ที่จะได้ละครเรื่องสร้อยนาคีอะค่ะหนูรู้สึกหนูฝันก่อนคืนนั้น
ปกติไม่เคยฝันถึงพญานาคเหมือนนิมิตเหมือนอะไรอย่างนี้
คือแค่มามองหน้าไม่ได้บอกไม่ได้พูดเลยนะ
ไม่ได้พูดอะไรค่ะเหมือนมาแล้วเราแบบอยู่เขาเรียกว่าริมแม่น้ำ
แล้วแบบเหมือนมาแบบลางเราตกใจแบบมาใกล้หน้าเลยอะค่ะ
แล้วหนูรู้สึกหนูก็แวบแล้วเพิ่งมานึกออกตอนเช้า
แล้วก็เล่าให้น้องสาวฟังพอเล่าเสร็จปุ๊บ
ตอนบ่ายผู้จัดการโทรมาบอกบอกว่าได้ละครเรื่องสร้อยนาคี
หนูแบบเฮ้ยจริงไหมเนี่ยขนลุกเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นเรื่องที่แบบน่าอัศจรรย์ใจมาก
แล้วพอได้ละครเรื่องสร้อยนาคีก็มันดูแบบเหมาะเจาะอะไรกันทุกอย่างเลย
พอเราเราตั้งใจจะรำถวายปู่เราก็อยากจะส่งแบบจิตใจส่งใจ
ส่งแบบกระแสจิตไปให้ถึงว่าเราตั้งใจทำเพื่อปู่จริงนะอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่ค่ะแต่ว่าเราถามว่าเราเชื่อไหมประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เออก็ จริง
ต้องบอกว่าตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไทยรวมไปถึงแบบว่าที่เอเชียเราฮิตมากนะ
แม่จีนมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์
อะไรก็แล้วแต่นะยึดเหนียวเอาไว้ก็ให้เราสบายใจ

ใช่แล้วค่ะเมื่อกี้น้องเขาสวยมากเลยเนาะ
รำทุกท่วงท่าในหุ่นดีเนาะคุณผู้ชม